ถ้าคุณเป็นเพื่อนบ้านกับผู้ชายคนก่อเหตุคนนี้

วันดีคืนดีออกมาหน้าบ้านยิงปืน

คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้เพราะว่าเราตามเหตุการณ์ให้นะฮะ
โอ้โหนี่มืดขนาดนี้ตีหนึ่งตีสองคนจะนอนอะ

สี่ห้านัดไม่รู้ยิงอะไรไม่รู้ยิงใครหรือเปล่านะฮะ
เป็นคลิปที่เพื่อนบ้านเขาหวาดภาวะเขาเลยแอบถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
และเพจดังเขาเอามาโพสต์ไว้นะฮะ
เราก็ไปสอบถามเพจดังว่าคนที่เอามาโพสต์เนี่ย
เขาเป็นใครยังไงเราอยากจะรู้เรื่องราวนี้
นะครับปรากฏว่าทีนี้เราก็ไปตามเหตุนี้นะครับ
ได้เรียกเจ้าของคลิปเนี่ยมาสอบสวนแล้วนะครับ

ไปที่ห้องเช่าปูนชั้นเดียวภายในชุมชนเก่าจาน
หลังตลาดหนองบัวเทศบาลนครอุดรธานี
ซึ่งเป็นจุดที่ระบุแล้วก็เป็นจุดที่ถ่ายได้ในคลิปนี่แหละครับ
เคาะห้องพักของผู้ต้องสงสัยนะ
ว่าจะเป็นคนที่ออกมายิงปืนปั้ง
ปรากฏว่ามีเสียงผู้หญิงซึ่งคาดว่าเป็นภรรยาของผู้ต้องสงสัยตะโกน
มาบอกว่าสามีเธอไม่อยู่บ้านไม่อยู่ห้อง
ขอเบอร์โทรศัพท์ตำรวจไว้หน่อยเดี๋ยวติดต่อกลับไปเอง
แล้วก็ไม่ยอมออกมาเจรจานะคุณนะ
จากนั้นตำรวจก็แจ้งว่าวันนี้ตำรวจมาสอบถามเท่านั้น
ก่อนที่จะกันไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องออกจากตรงนี้ซะคุณ
เพราะอะไรคุณกลัวไงกลัวถ้าเกิดชายคนก่อเหตุ
ซึ่งเป็นชายต้องสงสัยเขามีอาวุธปืนและแอบอยู่ในห้อง
อยู่เอาปืนมายิงปั้งทำยังไงต่อ
ตำรวจก็เลยต้องกันคนนะฮะเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายฮะ
ตำรวจเข้าไปอย่างเดียวพอนอกจากนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
ก็พบว่ากรณีนี้นะคุณนะคือคนถ่ายคลิปเขาก็ไม่ได้ไปแจ้งความ
และยังไม่มีผู้เสียหายอื่นใดไปแจ้งความ
แต่จากการตรวจสอบการโทรศัพท์ก็ไม่พบว่า
มีผู้ร้องเรียนไปยังเพจดังโทรแจ้งเหตุที่ หนึ่งเก้า
ตามที่กล่าวอ้างเพราะว่าในเพจเขาบอกว่า
คนถ่ายคลิปหรือว่าคนร้องเรียนเขาโทรแจ้งแล้วนะแจ้งตำรวจแล้ว
แต่ตำรวจตรวจสอบเรียบร้อยแล้วไม่มีใครแจ้งความคุณ
มันแค่เป็นคลิปที่เผยแพร่ออกมานะครับ
เราก็ไปสอบถามผู้เช่าห้องพักหญิงคนหนึ่ง
เปิดเผยนี่ขอไม่เปิดเผยใบหน้านะแต่เปิดเผยข้อมูลให้ฟัง
บอกว่านานทีจะได้ยินเสียงดังคล้ายประทัดนะ
ตอนแรกนึกว่าเป็นเสียงจุดประทัดของสารเจ้าปู่ย่าที่อยู่ไม่ไกลตรงนี้
ซึ่งผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจสงสัยก็พักอยู่ห้องเช่าแบบดิฉันนี่แหละค่ะ
ยืนยันว่าเขาก็เป็นคนดีนะมีอัธยาศัยดี
ชอบซื้อของมาฝากเพื่อนบ้านอยู่เป็นประจำด้วย
เหตุการณ์ยิงปืนขึ้นฟ้าเหตุการณ์คุ้มข้างอะไรอย่างนี้

คือได้ยินเสียงเสียงยังไงครับประมาณ
เหมือนเสียงประทัดแหละแบบ

นึกว่าเสียงภูญาศาลภูญาเพื่อนจุดประทัดเขาเป็นคนดี
นึกว่าเสียงปู่ย่าสารปู่ย่าเพื่อนจุดประทัดเขาเป็นคน
เขาเคยเอาปืนมาขู่ชาวบ้านไม่ไม่เคยค่ะไม่เคยเอาไม่ไม่เคยเอาปืนมาขู่ชาวบ้าน
ก็มีแบบได้ของอะไรมาเออได้แตงโมได้อะไรมาก็ก็ฝากเพื่อนบ้านอย่างนี้นะคะ

พูดถึงผู้ต้องสงสัยว่าเขาเป็นคนดีนะ
ส่วนชาวชุมชนอีกคนนึงเปิดเผยว่าได้ยินเสียงดังคล้ายปืนเหมือนกัน

ล่าสุดได้ยินเสียงสงสัยในคลิปนี่แหละอีกประมาณสักห้าหกนัด
และอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเรื่องนี้หน่อย
เพราะกลัวว่าหากเป็นการยิงปืนกันจริงมีอาวุธปืนกันจริงอยู่ในชุมชนเนี่ย
ไม่รู้ยิงใครหรือยิงขึ้นฟ้าแต่ว่าลูกปืนเนี่ยมันจะตกลงมา
ใส่หลังคาบ้านทะลุเข้ามาใส่คนแถวนี้นะฮะ
เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับ
เป็นว่าเบื้องต้นตำรวจก็รู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วนะคุณนะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอหมายค้นในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะฮะ
ส่วนคลิปนี้ในเพจเขาก็มีการลบไปแล้ว
เพราะว่าต้นโพสต์บอกว่าโอ้อยากให้ลบเขาก็กลัวเหมือนกัน

แต่ทีนี้เป็นเรื่องของตำรวจทีมข่าวของเราต้องตามเรื่องนี้นะฮะ